ท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้คุยกับทั้งสองฝั่งเลยนะฮะ
แล้วหญิงสาวที่เขาโพสต์คลิปแล้วก็เรื่องราวเนี่ยไปแจ้งความแล้วด้วย
มีสาวคนหนึ่งเธอบอกว่าเธอรับงานไปชงเหล้านะงาน entertain ที่รี
แห่งหนึ่งที่นครนายก มีคนจ้างไป แล้วเธอบอกเนี่ยระหว่างชงเหล้าอยู่เนี่ยผู้ชายคนนี้เข้ามาลวนลามตลอด จนเธอต้องบอกว่าพี่หนูมาชงเหล้านะไม่ได้ทำอย่างอื่นสุดท้ายขอตัวไปเข้าห้องน้ำเห็นบ้านหลังเมื่อกี้ไหม อ่าบนรีสอร์ทเนี่ยอยู่ดีๆพอเข้าห้องน้ำเนี่ยออกมาปุ๊บ ค่ะ อืม ค่ะ
ผู้ชายคนนี้แก้ผ้ารออยู่แล้ว งัดหน้าต่างคือล็อกประตูหมดแล้วนะ
แต่งัดหน้าต่างเข้ามาแก้ผ้ารอแล้วคือเข้ามาบีบคงบีบคอจะข่มขืนเธอ
โชคดีที่ผู้หญิงที่มาด้วยในกลุ่มเนี่ยมาช่วยเอาไว้ทัน
อันนี้ที่เธอเล่านะฮะ ลักษณะเป็นแบบนี้เธอโพสต์บอกว่าไปรับงานชงเหล้า
ลูกค้าเมาเริ่มเล่นแรงขึ้นพอเดินไปเข้าห้องน้ำเนี่ยบนที่พักล็อกประตูอย่างดี
ลูกค้ากลับแอบงัดหน้าต่างแก้ผ้ารอ บอกไปว่าหนูมารับงานเอ็นแค่ชงเหล้าไม่ได้รับออฟ
ก็คือขายบริการอะไรอย่างเงี้ยแต่ลูกค้าไม่ฟังกระชากขึ้นเตียงบีบคอ
จนมีคนมาช่วย ล่าสุดวันนี้นะครับหญิงสาวที่ตกเป็นผู้เสียหาย
ที่เธอโพสต์เอาไว้ไปที่สพเมืองนครนายก
ไปกับแฟนนุ่มของเธอไปแจ้งความนี่ฮะสมมุติว่าชื่อน้องออยก็แล้วกัน
ค่าตัวก็คือสี่ชั่วโมงพันห้า ลูกค้าเนี่ยเป็นผู้ชายสามคนแล้วก็มีผู้หญิงมาอีกสองคน ค่ะ
ทีนี้เริ่มถูกลูกค้าที่ชื่อต้นมาลวนลามถึงขั้นจับหน้าอก
เธอก็พยายามบอกว่าแค่มารับงานชงเหล้านะไม่ได้รับงานเสริมอย่างอื่น
จากนั้นขอตัวไปเข้าห้องน้ำบนบ้านในรีสอร์ทนะครับที่เป็นหลัง
ทุกอย่างก็เป็นไปตามที่เธอโพสต์บอกเอาไว้
บอกว่าระหว่างที่ผู้ชายชื่อต้นเข้ามาพยายามจะข่มขืนเธอเนี่ย
ถึงขั้นบีบคอเลยนะเธอก็บอกไปว่าถ้าไม่ปล่อยเธอเนี่ย
จะแจ้งความ กลับถูกในต้นเนี่ยตบเข้าที่หน้าแล้วหาว่าเธอขู่เหรอ
แล้วบีบคอเพิ่มอีกนะบีบคอซ้ำอีกจนกระทั่งมีผู้หญิงชื่อเบลที่มากับต้นเนี่ย
ขึ้นมาเห็นแล้วก็ช่วยเธอไว้หลุดออกมาได้เธอรีบเก็บของกลับบ้านทันที
จนกระทั่งรุ่งเช้า คนในกลุ่มที่ชื่อตูนนะกับผู้หญิงที่ชื่อเบลที่เป็นคนติดต่อว่าจ้างเธอในครั้งแรกเนี่ย
ได้ส่งไลน์มาขอโทษแล้วก็โอนเงินค่าจ้างมาให้ สามพัน บาทพร้อมกับขอว่าอย่ามาแจ้งความ
เตือนพี่คนนี้แล้วว่าอย่าเล่นกับน้องเขาแรงมึงให้เกียรติเขาด้วย
เขามาแค่ทำงานชงเหล้า entertain
อันนี้ในฝั่งของผู้เสียหายที่แจ้งความนะฮะ
ในฝั่งของคนที่อยู่ในกลุ่มในงานนะครับที่จ้างผู้เสียหายไปชงเหล้านี่ฮะ
เราก็ได้คุยกับเขาด้วยนะครับหญิงสาวที่ชื่อเบลอะ
ที่ทั้งเป็นผู้ว่าจ้างแล้วก็ขึ้นไปช่วยน้องออยเขาจนแบบรอดพ้นมาได้เนี่ย
เบลบอกว่าอย่างนี้ฮะบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยกลุ่มเธอไปกันห้าคน
มีเธอกับแฟนนุ่มมีคนชื่อตูนกับแฟนสาว
ส่วนต้นคนก่อเหตุเนี่ยเขาไปคนเดียวไม่มีคู่นะ
เธอก็เลยตัดสินใจกันก็คืองั้นก็จ้างออยผู้เสียหายให้ไปเป็นเพื่อนต้น
โดยตัวต้นเนี่ยคนก่อเหตุเนี่ยเขาเป็นคนออกค่าจ้างเอง
ก็คือสามพันบาท๑๕๐๐บาทสี่ชั่วโมงนะ
แต่หลังเกิดเหตุเนี่ยตูนก็ให้ไปเบลให้ไปสามพัน
ทีนี้พอไปถึงงานเนี่ยอันนี้เบลเขาอ้างนะ
เขาบอกว่าผู้เสียหายเนี่ยเหมือนกับไม่ค่อยพอใจต้น
ที่จะต้องแบบนั่งคู่ด้วยคอยชงเหล้าให้เหมือนกับไปชอบตูน
ก็เลยแบบไม่ค่อยทำงานนะเหมือนกับได้ลูกค้าไม่ตรงสเปคหรือยังไง
ต้นเองก็พยายามถามบอกถ้าไม่ถูกใจอะไรยังไงเนี่ย
ก็กลับบ้านก็ได้นะแต่จังหวะนั้นเนี่ยเบลเขาอ้างว่า
เขาเห็นว่าผู้เสียหายเนี่ยไปผลักอกต้นทำให้ต้นเนี่ยโกรธเหมือนกับถูกหยาม
เพราะว่าเขาก็เป็นคนจ่ายค่าจ้างด้วยนะหลังจากนั้นเนี่ย
ตอนเกิดเหตุเธอบอกเธอก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรอก
ก็รู้แค่ว่าผู้เสียหายเขาก็ขึ้นไปเข้าห้องน้ำ
แต่เธอเห็นว่ามันผิดปกติหายไปนาน
พอขึ้นไปตามเนี่ยกะว่าจะไปตามออยผู้เสียหายเนี่ย
ปรากฏว่าเปิดประตูขึ้นไปบนบ้านเนี่ยเห็นต้นกำลังขึ้นคร่อมแล้วก็บีบคอเขาอยู่เลย
แล้วก็ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าจริงยืนยันว่าเรื่องนี้เนี่ยความจริงเจรจากันจบไปแล้วนะ
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมผู้เสียหายเนี่ยถึงเอามาโพสต์ หวังที่จะทำอะไรไม่ดี จ้างมาที่จะแบบ หวังที่จะทำอะไรไม่ดีมาถึงพี่ต้นเนี่ยเขาก็ย่างปลาหมึกปุ้งอะไรให้กินอะไรเรียบร้อย ค่ะ แต่ ว่าต้อง ครับ ติด
น้องเขาแบบ ก็คือเขาแสดงอาการเลยว่าไม่ชอบอะไอ้ฝั่งของเราคือใช้เงินไงพี่เราก็อยากสนุกอะเนาะขอโทษไปแล้วแต่ว่าดูฝั่งมันรู้สึกว่าเขาต้องการเงินน่ะ อืม นะในความใน
ความคิดของเราเพราะว่ามันจบไปแล้วนะวันนั้นก็เออ

นะฮะวันนี้ทางรีสอร์ทเองเขาก็ให้ข้อ
มูลกับทีมข่าวของเรานะครับยืนยันว่าตอน

จริงนะฮะแล้วตอนเช้าวันรุ่งขึ้นทางกลุ่มของ

ผู้เสียหายเองก็มาติดต่อขอภาพจากกล้องวงจรปิด
ตำรวจเองก็มาตรวจสอบไปแล้ว

หน้าต่างอะไรต่างนานาอะไรพวกนี้นะครับ

ในต้นนะหลังจากถูกแจ้งความ

ซึ่งตอนนี้กลุ่มเพื่อนของต้นในคืนวันนั้น
ก็มีตูนกับคนที่ชื่อเบล
ที่เป็นหญิงสาวที่อยู่ในที่เกิดเหตุ

ขอโทษกับทางผู้เสียหายไปแล้ว

เดี๋ยวก็คงต้องให้มาให้ปากคำกัน